ครับล่าสุดณขณะนี้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันกับผม
ก่อนที่จะขึ้นรถตู้กลับไปนะครับท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ย
สามารถปิดเกมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็พยายามสอบถามว่า
ตัวของคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปอยู่บริเวณจุดไหน
แต่ท่านไม่ตอบนะฮะแต่ผมได้รับข้อมูลจากชุดที่ติดตามท่าน
เพราะหากว่าเขาถ้าหากว่าตรงนั้นเนี่ยมีบันไดเลื่อนเพียงจุดเดียว
ถ้าเกิดใครที่ลงไปแม้แต่ก้าวเดียวเนี่ยทางคนร้ายจะเห็นแล้วก็ยิงปืนสวนขึ้นมาทันที
ทำให้ตำรวจเนี่ยก็พยายามกันพื้นที่ไว้อยู่บริเวณจุดนั้นอย่างเดียว
ไม่ให้คนร้ายสามารถหลบหนีไปอยู่พื้นที่ไหนได้อีกเลย
ซึ่งก็เป็นผลสำเร็จทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถปิดเกมได้ในเวลาประมาณเก้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยชุดอรินทราชชุดของ ชุดของกองบังคับการปราบปรามชุดของตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็หลายชุดเนี่ยปฏิบัติการร่วมกันในการที่จะเข้าไปยิงตัวของคนร้ายนะครับ
รายนี้แล้วนะฮะและนี่ก็คือข้อมูลที่ยืนยันล่าสุด
จากทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ยืนยันว่ามีการวิสามัน
คนร้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุด
ที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากด้านหน้าห้าง Terminal Twenty One ครับ ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะฮะ
ค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราอึดมากครับค่ะ
ตอนนี้ที่โคราช เตรียมพร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าวอยู่
คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวตัดให้ฟังสดๆเลย ว่าแถลงข่าวทั้งหมดปฏิบัติการครั้งนี้เป็นอย่างไรรายละเอียดเรื่องของการเข้าไปทำงานของเจ้าหน้าที่ แต่ว่าจากที่คุณภูริพัฒน์รายงานสรุปมาสั้นๆสักครู่ นะ อะไปฟังเลยฮะ ตอนนี้แถ ลงข่าวแล้วนะฮะเชิญเลยครับ ของผู้เสียชีวิต ค่ะ อืม จอมแล้วก็ พลอากาศเอก ชลิตพุทธผาสุขนะครับ แล้วท่านก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าอยู่หัวได้ทรงห่วงใยกับพี่น้องที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับในขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะเดิน ค่ะ
ทางมาเยี่ยมกับพี่น้อง แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้เสียชีวิตนะครับในนามของจังหวัดนครราชสีมาก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ขออนุญาตเชิญท่านแม่ทัพภาคที่สองได้พูดถึงสถานการณ์ทั่วไปแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามได้พูดถึง

การอันรุนแรงโดยใช้อาวุธที่ติดตัวมาทำร้ายเจ้าที่รักษาการและคลังกระสุน
จนกระทั่งบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา แล้วได้แย่งชิงรถ รถจี๊ปนะครับ
พร้อมกระสุนออกจำนวนหนึ่งออกมาก่อเหตุในครั้งนี้ ซึ่งในห่วงที่ผ่านมา
ทัพภาคที่สองได้จัดกำลังส่วนหนึ่งได้ร่วมปฏิบัติการกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกันแก้ไขปัญหาจนรู้ล่วงนะครับและยังได้จัดกำลังพลอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ได้ร่วมในการที่ไปดูแลคนบาดเจ็บบริจาคโลหิตประมาณสามร้อยกว่านาย
ในการดูแลผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะครับเพื่อดูแลผู้บาดเจ็บที่อยู่ในโรงพยาบาลต่าง
ทั้งเจ็ดโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งกองทัพภาคที่สองเองขอพร้อมที่จะช่วยดูแลผู้เสียชีวิตและครอบครัว
ต่อจนรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างเต็มขีดความสามารถนะครับ
เรามีโรงพยาบาล ค่ายสุรนารีที่ร่วมกันรักษาพยาบาลนะครับ
และผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เสียชีวิตและบาดเจ็บอีกครั้งครับ
ก็ขอบคุณเจ้าที่ทั้งภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจกันในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้
เป็นไปด้วยจนลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามครับ

ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่สูญเสียและญาติพี่น้องนะครับ
เหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นนะครับ
ก็สำหรับตำรวจนั้น ขณะนี้นะครับ ก็ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการ เข้าจับกลุ่มช่วยเหลือประชาชนก็เสร็จสิ้นแล้ว
ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ปรากฏว่า มี ผู้ที่ ถึงแก่ชีวิตนะฮะขณะนี้ที่ คร่าวๆนะประมาณ ยี่สิบ รายนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียที่ที่ที่ยิ่งใหญ่ ครั้งครั้งสำคัญ นะครับ
การปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจในครั้งนี้ก็ท่านผบตร รองผบตรได้ลงมา
ดำเนินการด้วยตนเอง และมีหน่วยพิเศษ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงมาร่วมปฏิบัติ
ไม่ว่าจะเป็นของผู้การกองปราบ นะครับ แล้วก็หน่วยต่างๆประมาณเกือบสิบหน่วยนะฮะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ย เราสามารถยุติ นะครับ การกระทำผิดของคนร้ายได้แล้ว
ขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่จะต้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในการสอบสวนคดีให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็ต้องให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บที่สูญเสียนะครับ
อันนี้เรา ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะมันก็เราก็อยู่กันทั้งคืนทั้งวันเนี่ย นะครับ
เชิญท่านผู้ว่าดีกว่า ครับ
เจ็บอย่างผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการนะครับขณะนี้คือ ยี่สิบรายนะครับ
แล้วก็จำนวนผู้บาดเจ็บทั้งสิ้นนะครับคือ สี่สิบสอง ราย
พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ แล้วกลับบ้านได้ ยี่สิบเอ็ด ราย นะครับ
แล้วก็ เข้ารับการผ่าตัดทั้งหมดเก้าราย นะครับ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

ตอนนี้แล้วจะไปที่จะไปท้ายสุดจะไปที่โรงพยาบาลมหาราชนะฮะ
จะเชิญชวนพี่น้องได้ไปสอบ

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต ขณะเข้าปะทะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ